สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะเอาล่ะกลับมาเจอกัน
ไอ้แองจี้เธอเอาลูกโป่งไปใส่หัวทำไม

กลัวแตกมากเลยอะ เออดู ทำไมอะ

รับลมหนาวได้ปลอดโปร่งคุณแม่ เอาเหรอ
หนักหน่วงมาก ตอนแรกอาจจะเป็นเตรียมไว้อีกอันนึง
ทำไมจะเตรียมเป็นขนไก่ไว้เพราะว่าดีใจไง
เพราะว่าพื้นที่หกร้อยสี่สิบกิโล
ไร่ของคุณปรินา อ๋อเมื่อวานนี้
ก็ว่าจะอยากได้ขนไก่ไงคะ เออแต่วันนี้เขาเขาดูเขาบอก อ๋อ
ว่าใส่ต้อนรับสวนสนุกไง เมื่อวานคือสนุกมากหนูดูคุณแม่

มาหลายสมัยเลยเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติต้องติดคุกเรื่องนี้เขาจะฆ่าตัวตาย คุณพ่อเขาพูดแล้วเขาจะฆ่าตัวตายให้ดูเพราะเขาไม่ยอมเอาศักดิ์ศรีเนี่ยไปยอมไปเขาบอกเขาไม่เหมือนเหมือนเหมือนเขาพยายามยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้ผิด โอ้ หมายถึงคุณพ่อเหรอ
ซึ่ง ก็ที่เขาตรวจสอบมาแล้วเนี่ยทางกรมป่าไม้บอกเอาล่ะมันมีวิธีเอาการผิดนั่นแหละ
ธิบดีกรมป่าไม้เขาออกมาพูดแล้วว่ามันจะมีพื้นที่บางส่วนที่ผิดโอเคล่ะ
ที่จริงแล้วพันกว่าไร่ไหมจริงแล้วมันมีแค่เจ็ดร้อยกว่าไร่
ไม่ถึงเจ็ดร้อยดีด้วยมั้ง หกร้อยกว่าแต่นางก็บอกว่าเรื่องนี้จะสนุกคุณจะต้องดูยังไง หกร้อยกว่า
มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินผิดซึ่งเขาบอกอ้าวถ้ายื่นผิดยื่นใหม่ได้
ที่ดินจริงมันมีแค่เจ็ดร้อยไร่ทำไมเวลาไปยื่นไปยื่นตั้งพันกว่าไร่
ซึ่งเขาก็บอกว่าโอเคล่ะแล้วปรากฏว่าในที่ที่ตรงอื่น
ตรงอื่นก็ไม่ใช่เฉพาะของปรินาก็มีนักการเมืองคนอื่นที่แบบครอบครองเหมือนกัน อ่า
เพราะราชบุรีเอาจริงขับรถไปเดี๋ยวนี้ชั่วโมงเดียว

มันคุณว่าจะมันผิดตรงที่ว่ามันลุกพื้นที่ ลุกพื้นที่ป่า
ซึ่งกรมป่าไม้อธิบดีกับกรมป่าไม้เนี่ย
เขาก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าถ้าผิดจริงเขาก็จะเอา
ถ้าสมมุติผิดเนี่ยเขาจะฟ้องร้อง
ซึ่งรู้สึกว่ากระทงนึงเนี่ยนะฮะ
ถ้าติดคุกเนี่ยตกกระทงละเป็นสิบสิบปีนะฮะ

อยู่ ที่ว่าตอนนี้โดนกี่กระทง เกี่ยวกับที่ดิน ลุกล้ำ ป่า ยังไม่สรุป เกี่ยว เกี่ยวกับที่ดินเนี่ย อือหือ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ สรุปออกมาเนาะยังไม่มีการสรุปออกมาอย่างเมื่อวานที่คุณพ่อเขาพูดกันน่าสงสารที่บอกว่าที่แม่บ้านโทรบอกว่าลูกลูกสาวเขาร้องไห้
เครียดไหมนางก็เครียด เครียดเรื่องนี้แต่นางก็แบบว่าฉันถามอ้าวคุณเอ๋ เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นกับนักข่าวอะ ที่บอกว่าเซ็น เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมอาจจะมีประโยคนึงเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะคะที่นางพูดอย่างนั้นน่ะ เอ็ม โอ ยู เซ็นอะไร นางก็บอกนางยังไม่พร้อมจะตอบเรื่องที่ดิน อืมอา อืม อะฮะอา อืม
ราะว่าต้องการจะพิสูจน์อะไรหลายอย่าง
นางก็พูดอย่างนี้ซึ่งนางก็บอกว่าถามว่าปกติอะ นางก็จะแบบว่า
แต่ก็สงสารนางเมื่อวานเหมือนนางไปตกอยู่ในแบบถ้ำเสือถ้ำจาเข้

คุณแม่ก็เอาเขาเต็มที่เลยสงสารสงสารยังอยู่บ้า
คุณแม่ถามอย่างนี้เหรอ?
แต่ก็เป็นคำถามที่หลายต่อหลายคนอยากรู้นะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีด้วยเป็นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันเขา

อยู่ด้วยกัน ก็นั่นไงหนูเลยตกสงสารเขา
เวลานางไปกระเป๋านางไม่ใช่กระเป๋าแบบแบรนด์เนมนางใช้แบบตะก้าสาร

วันนั้นคิดว่าสภาเป็นสภาโจ๊กเหรอ

ท่านเสรีพิสุทธิ์นั่งอยู่บนหัวโต๊ะ
ก็เพราะว่าท่านเสรีพิสุทธิ์บอกใครอยากจะนั่งตรงไหนก็ได้
เอ๋ก็เลยอยากจะแสดงว่านั่งตรงไหนไม่ได้ว่ะ นางตอบอย่างนี้ โอเค จะได้
ว่านั่งตรงไหนไม่ได้นะฮะ บางที

แล้วนางก็พกเอ่อตะกร้าฉันนะอ้าวทำไมไม่ไปซื้อ Hermès ไม่ไปซื้อ Birkin ทำไมไม่ไปซื้อ Louis Vuitton ใช้ นางบอกว่าใช้อย่างนี้มาตั้งแต่นาน อ่าฮะ

ซิปงี้ใบใหญ่เลย เห็นไหมฉันบอก
เสื้อเราเขียนคิดว่าบ้านคุณเลี้ยงเสื้อหรืออะไรอย่างนี้ต้องใจหมด
ก็เพราะฉะนั้นข่าวคุณปรินาก็แบบ

ตอนจบเนี่ยจะเป็นยังไง

มันก็ไม่ได้ผิดทั้งหมดถูกต้องไหมแองจี้
มันผิดอยู่ประมาณสักสี่ สี่สิบหกไร่ สี่สิบหกไร่
อะไรอย่างเงี้ยในขณะ ที่ลุกล้ำเข้าไป
คุณแม่แต่จะไล่ครึ่งไล่สองงานมันก็ผิดอยู่แล้วผิดคุณแม่

คุณพ่อทวีไกรคุบเนี่ยก็เป็นพ่อของคุณปรินา
ซึ่งเขาก็ออกมาพูดว่าเขายังติดตามติดตามติดตามลูกสาวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้

แต่วันนี้พ่อเขาออกมาพูดแล้วให้สัมภาษณ์เป็นแบบว่า

สัมภาษณ์ว่าด้วยตัวผมเองรู้สึกผิดอย่างหนึ่ง

จนในตั้งแต่สิบสี่สิบห้าแล้วก็จนปรินาจบปริญญาโท
เมื่อวานก็ถามนางอย่างนี้ภาษาอังกฤษคุณก็ต้องเก่งมาก

ถามว่าอาการของนางเครียดไหม

อืม อ๋อเพราะพี่เจอหลายทีแล้ว

ใช่อยู่ดีออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
การหนึ่งเป็นสอสอเป็นตัวแทนของประชาชน
จากจังหวัดหนึ่งเพราะตอนนี้ทั้งจังหวัดก็ถูกโจมตีอยู่นะ
ซึ่งคนเขาก็ถามเมื่อวานคุณอัตภพลเนี่ย

คือไปตรวจสอบรังวัดเนี่ยถ่ายเติด
วัดถ่ายทอดแนวเขตของกรมป่าไม้
แล้วก็สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม

ที่ดินของนางสาวปรินาไกรคุบ
จำนวนเนื้อที่เนี่ยตรวจยึดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสี่สิบหกไร่ สี่สิบหกไร่
อยู่ในสองอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ฝั่งซ้ายแม่น้ำพาชีจำนวนสี่สิบเอ็ดไร่หนึ่งห้าสิบเก้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็กรมป่าไม้เขาจะดำเนินคดีสามข้อหา

กระทำความผิดตามพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ
กระทำความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
แล้วก็กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้า
โดยจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐตามมูลค่าทั้งหมด

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณจอมขวัญ
เขาก็บอกว่าเมื่อวานมันมีหลายดราม่าเหลือเกินดราม่าแย่งไมค์ด้วย
มีการไปแย่งไมค์ในขณะที่อธิบดีกรมป่าไม้พูดอยู่เนี่ย
เมื่อวานคุณจอมขวัญเขาก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับไปแย่งไมค์เข้ามาได้ยังไง
เขาก็บอกว่า แต่เขาก็พูดไงว่าถ้าสมมุติครั้งเนี้ย

เขาโลกเขาถ้าภาษาชาวบ้านอย่างพวกโลก
คือประมาณว่าอยากพูดอยากจะอธิบาย

นะฮะและผมจะถามต่อนะครับว่า

จากที่ผมเห็นในพื้นที่สีเหลืองตาม

เขาอยากจะคือโอเคล่ะอธิบดีกรมป่าไม้
เขาก็พยายามอธิบายว่าข้อผิดความผิดพลาดมีอะไรบ้าง

ต้องการจะแย้งเดี๋ยวนั้นก็เลยไปดึงไมค์ออกมา
แต่ก็ ใช้ว่าอะไรนะ

ยืมไมค์ เพราะว่าพูดปกติอาจจะเสียงไม่ชัด
ท่านน่าจะไปประกวดเพลงพวกตระกูลไมค์ต่างนะ
ทุกวันนี้ยังไงบ้างกิจวัตรของนาง
นางบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกวันนางจะต้องขอเวลาที่แบบว่า
เล่านิทานให้ลูกฟัง ต้องกลับบ้านก่อนสองทุ่มทีหนึ่ง กลับบ้านก่อนสองทุ่ม
เขามีลูกคนเดียวนางก็บอกว่านางขอแบบว่าถามจริงเถอะ
แล้วลูกไปโรงเรียนมีใครพูดถึงแม่ไหมก็มีก็มี
ว่าคนก็พูดถึงแม่อย่างนู้นอย่างนี้บางทีนางก็มาถามเหมือนกันว่า
แม่ไปทำอะไร แม่ไปว่าอีช่อทำไมอะไรอย่างเงี้ย อือฮะ
เด็กก็ถามเขาเพราะเด็กลูกนางก็เก้าขวบไง ก็อยากรู้แล้วอะ
แต่คุณปรินาก็บอกว่าเดี๋ยวโตก่อนแล้วค่อยบอก
นางก็ตอบลูกว่าเดี๋ยวโตก่อนแล้วค่อยบอก
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อะไรประมาณนี้ นะครับ อืม นะ
โอเคเราไปกันที่หนุ่มโหดฆ่ายกครัวไหม ใช่
นี่ก็เป็นกรณี สรุปแล้วไปรักเขาแล้วไปเปย์ผู้หญิง
แล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งผู้หญิงไม่รักปุ๊บก็ ตามไปฆ่า
เชือดนิ่ม ถูกต้องเลยค่ะ
วันนี้นะคะสามธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานที่สถานีตำรวจภูทรบ้านดู่
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับชุดขี้คลาย
ตำรวจภูทรภาคห้านะคะ ก็ไปควบคุมตัวนายณวราธรนะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ครับ
เป็นผู้ต้องหาฆ่ายกครัวครอบครัวของนายอุดมอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่กองคลังของเทศบาลตำบลบ้านดู่
เสียชีวิตพร้อมกับนางนัชชาอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยา
และนางสาวสวรสหรือว่าน้องแป้งอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นลูกสาว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีผู้ไปพบศพอยู่ในบ้านพักนะคะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายณวราธร
มาสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อสรุปสำนวนในการฟ้องดำเนินคดี
โดยการสอบสวนใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงแล้วเสร็จค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกสุชาติเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารผู้เสียชีวิต
นี่ก็มีชาวบ้านมานะดูซิเห็นไหม ดูภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่งนะฮะอืมนี่ก็
กันนะ เขาก็โกรธจริง
โกรธครอบครัวนะก็คนในระแวกที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้
เบื้องต้นก็อย่างที่บอกไปว่าให้การรับสารภาพ
บอกว่าเป็นผู้ลงมือสังหารผู้เสียชีวิตทั้งสาม
คนจริงโดยใช้อาวุธปืนยิงใส่
สาเหตุมาจากการหึงหวงลูกสาวบ้านนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุและลูกสาวผู้เสียชีวิตได้ไปเที่ยวด้วยกัน
จากนั้นก็ถกเถียงกันในเรื่องลักษณะเชิงชู้สาวก่อน
จะเกิดอารมณ์ชั่ววูบใช้ปืนยิงแฟนสาวก่อน
จากนั้นจึงหันกระบอกปืนยิงใส่แม่และพ่อของแฟนสาว
ที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันโดยยิงทั้งหมดสี่นัด
ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนส่วนตัวที่ซื้อมาจากตัวเมืองเชียงรายค่ะ
ซึ่งทางตำรวจมีพยานแวดล้อมทั้งในช่วงก่อนเกิดเหตุ

ตลอดจนหลักฐานทางนิติวิทยาที่เก็บได้จากบ้านที่เกิดเหตุ
ในตัวผู้เสียชีวิตและยานพานะที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็หลบหนี
รวมทั้งชิ้นส่วนของหัวกระสุนและปลอกกระสุนที่จะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
รองพบตรก็กล่าวบอกว่าจากแนวทางการสอบสวนยังพบว่า
ผู้ก่อเหตุก่อเหตุเพียงลำพัง ครับ
ส่วนคนที่พาหลบหนีนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
ยังต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องต้นก็ได้ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
เนื่องจากว่าอาวุธปืนที่ใช้ไม่ได้เตรียมการไป
เป็นอาวุธปืนที่มีอยู่แล้วแล้วก็เก็บเอาไว้ในกล่อง
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนำบาบรรจุกระสุนแล้วก็นำมาใช้
หลังจากเกิดเหตุการณ์ถกเถียงกันแล้วโดยไม่ได้เตรียมมาเพื่อจะก่อเหตุ
แต่ก็จะมีข้อหาอื่นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับทีมงานสืบสวนว่าจะพบพฤติการอื่นหรือเปล่า
ซึ่งผู้ต้องหาเองมีอาชีพรับแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ
เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ชอบเล่นอาวุธปืน
แต่ยังไม่พบประวัติต้องคดีอื่น
เจ้าหน้าที่ทางพิสูจน์หลักฐานก็ยังคงเร่งเก็บหลักฐานทางนิติวิทยา
ที่จะติดภายในรถยนต์โตโยต้านะคะ
ซึ่งเป็นรถที่นายณวราธรใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็ใช้ในการหลบหนีไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะนำไปเทียบเคียงกับหลักฐานในตัวของนายวราธรนะคะ
ว่าหลักฐานที่เก็บได้ในบ้านเนี่ยเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า

อย่างที่รถเมย์เล่ากันไปเราก็ดูกันสักนิดนึง

เขาถึงบอกวันนี้ทุกคนไปดูอย่างนี้
ดูละครมันไม่สนุกเท่าดูข่าว

ฆ่าหมดทั้งผัวทั้งเมียครูสองคนเห็นไหมฮะ
กลายเป็นเรื่องแบบว่าครูอายุสามสิบสาม สองคน

ตรวจไปตรวจมาตรวจไปตรวจมา

คนคนนี้ไปหลงรักเขา

หึงหวงเข้าไปปุ๊บฆ่าผู้หญิงก่อน

สักพักหันกระบอกปืนไปยิงแม่ยิงพ่อเขาหมดเลย

เดี๋ยวนี้จิตใจคนค่อนข้างโหดร้าย

คุณแม่ห้าสิบเอ็ดปี

เราจะคลี่คลายไอ้คดีฆ่ายกครัวได้ยังไง

ปืนไปซื้อมาจากไหนปืนไปซื้อมาจากเชียงราย
นี่ เดี๋ยวนี้ปืนหาง่ายมาก

น้องแป้งเป็นคนนำเข้ามาในบ้านด้วย

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาคือเหมือนปืนอะ

บรรจุทีหลังตอนที่หลังจากทะเลาะกันแล้ว
เริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วค่อยเอามา แต่ว่าเขาก็คงจะรู้ว่าปืน

น้องแป้งเป็นคนนำเข้ามาในบ้าน

ก็รู้ว่าปืนอยู่ตรงไหนบ้านตัวเอง
นะครับแต่สาเหตุที่ลงมือน่ะ

เริ่มมีปากเสียง ปากเสียงเรื่องอะไร

ความหึงหวงแล้วก็บันดาลโทษะ

น้องแป้งก่อนก็คือนางเอ่อ

ยิงน้องแป้งยิงคุณแม่ก่อน

แล้วก็นายอุดมตามลำดับ

ขนาดไหน ครับ นะฮะ นะฮะ

อาชญากรรมทุกวันนี้คนก็จะติดตามแล้วก็
มันมีทุกวันด้วยแล้วโหดทั้งนั้นเลย

ทุกอย่างก็ค่อยหายไปค่อยหายไป

เร็วเร็วมากเร็วมาก
เร็วมาไวเค็มไว

แล้วก็จบใช่ไหมเดี๋ยวนี้ แต่บางคนก็ยังฟ้องกันอยู่ไง
บางคนก็ยังอยู่ในคดีบางทีก็แบบยังไม่จบ
การตัดสิน มันใช้เวลานานกว่าจะแบบกว่าจะจบ
คุณแม่อีกเป็นสิบปีบางทีก็มี
ได้โพสต์ภาพแล้วก็ความอ้างว่า
ตัวเองเนี่ยได้ไปร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง

จรรย์สนิทวงยี่สิบห้าเนาะ
รถไฟฟ้ากำลังสร้างดีดีรถกำลังติดดีเลยนะฮะ
เปิดแล้ว โดยนั่งโต๊ะตรงหัวมุมเลย
เลี้ยวเข้าซอยติดถนนใหญ่
ตัวเองก็ถ่ายรูปส่งให้แฟนดูว่า

ก็คือเหมือนกับมีการรายงานว่ามากับพี่คนนี้นะ

แต่มากดดูภาพอีกครั้ง

ตกใจมากคุณดูหลังนางสิ
เออเพิ่งเห็นเหมือนกันเมื่อกี้มองอีกทีว้าว เพราะนางยืนยันว่ายังไงรู้ไหมตอนถ่ายอะไม่มีใครเดิน ไม่มีใครเดินเลย รู้สึกว่า
มันไม่ใช่แล้วเลยให้คนที่ไปด้วยเนี่ยช่วยดูว่าเฮ้ยภาพเนี่ยเป็นคนหรืออะไรวะ อา ชัด มันชัดมากเลยนะเอออืม ใช่ มันชัด มาก นะฮะหลังจากที่ดูภาพก็นั่งกินหมูกระทะไปเรื่อยๆนะฮะแหม กำลังย่าง สนุกเลยกำลังย่างสนุกเลย นะ ร้อนไปรีบกินกินกินกินกินภาพมันติดตา ภาพเนี่ยมันติดตามากไม่ได้คิดไปเองหรือปรุงแต่งอะไรเลย เออ ครับผม อา กำลัง อร่อย กำลังอร่อยอะ ก็ยังกินหมูกระทะอยู่ อา ครับ
เป็นภาพจากกล้องสด อยากรู้ว่าใครมีความคิดเห็นยังไง
บ้างนะฮะ ส่วน ตัวกรวดน้ำด่วน ต้องรีบกรวดน้ำไปให้เขาด่วนๆสวดแผ่เมตตา after that นะฮะคือก็ต้องแผ่เมตตาหน่อย นะครับส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีนางก็บอกอย่างนั้น แต่ อื้อ ฮืออืมครับผมครับ อืม
ว่ามีเซนต์ไหมก็ตัวเองมีเซนต์เรื่องนี้สำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าคิดแบบไหนนะฮะความเชื่อส่วน
ชิดขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่เขาก็แบบทางฟุตมันก็เลยมาพี่เนมเป็นร้านแบบ ติดถนนน่ะ อืม คุณจะเชื่อไหมหลังจากที่เขา อ่าฮะ
ภาพนี้ออกไปเนี่ยทุกอย่างเผยแพร่ออกไปอย่างเร็วมาก ผู้คนเนี่ยเข้ามา ครับ

ความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากโดยบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นภาพที่คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ได้
เวลาแบบพวกทำพิธีใช่ไหมเขาก็ต้องมีกระทงมีอะไร ทำ สีเหลือง อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นไงก็เพื่อให้ให้สัมภเวสีไปกินไงแม่ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปกินซ้ำต่อเนี่ยไปกินบ่อยๆมันจะจะไม่สบายทำให้ อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อันนั้นมันคือทางสามแพร่งอย่างเงี้ยใช่ ไหม อ๋อ อ๋อ
ท้องเสียเพราะว่าเชื้อโรคจาก ปากผี ผี อ่ามึงถ้ามุดหมูกระทะเข้ามาตีปากตีปากหลอดนะ คุณแม่เขาเป็นจ่าเป็นสื่อ แล้วก็คนก็ชอบท้องเสีย อีบ้า โอ้ร้านหมูกระทะก็ดูเป็นแถวอะ ไม่ใช่

บ้านพี่มีที่อยู่ ใช่ตรงนั้นฉันก็แบบว่าเป็นคนที่รักแม่น้ำโขงเป็นคนที่รักเอออีสานตอนบนมากเลยอะ เฮ้ย นครพนมเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
เกิดมาร้อยปีไม่เคยน้ำโขงแห้งขนาดนี้
น้องคายไม่เคยน้ำโขงแห้งขนาดนี้
แล้วน้ำโขงตอนนี้น้ำใสแจ๋ว
ไม่มีตะกอนไงคะอ่าปรากฏว่าเมื่อก่อนน้ำโขงมันจะเป็นสีขุ่น
คุณเพราะว่ามันพัดมันตะกอนจุดเริ่มต้นของน้ำโขงเนี่ยมันเริ่มมาจากนู่นเลย
ไม่หิมาลัยจุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงเนี่ยมาหิมาลัย
มันก็เลยผ่านลงมาเป็น หิมะละลายมาแล้วก็เดินทางมาทางจีนเดินทางมามาเรื่อย
แล้วก็มันก็จะพัดทรายพัดตะกอนพัดอะไรก็แล้วแต่มาตลอด
เป็นรุ่มเขาถึงเรียกว่ารุ่มแม่น้ำโขงปรากฏว่าโอเคตอนนี้น้ำใสแจ๋วประมาณประมาณว่า

ทุกอย่างมันมีเขื่อนกั้นหมดไง

แม่น้ำโขงต่ำสุดในรอบ ห้าสิบ ปีนะคุณผู้ชมครับ

เขาบอกเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเนี่ยไม่เคยเห็น
นะครับผมน้ำเปลี่ยน สีครับ ภูเขา หินโผล่ สวยอลังการ โอ้โ ฮ ใสเลยดูดิ

เขาบอกว่าวันนี้นะฮะสถานการณ์แม่น้ำโขงเนี่ย
ว่ายังคงได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาภัยแรง

น้อยกว่าหลายปีที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงด้วยนะครับ
แล้วก็ผลกระทบจากเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนแล้วก็ลาวครับ
ที่มีการเก็บกักน้ำไว้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
ทำให้แม่น้ำโขงมีระดับต่ำกว่าทุกปี
ล่าสุดระดับแม่น้ำโขงเฉลี่ยต่ำสุดที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ ห้าสิบ ปี
แล้วก็มีหลายจุดเกิดสันดอนทรายและพื้นที่กว้างกลางลำแม่น้ำนะครับ
ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือข้ามฝากไทยลาว
ทำให้บางแห่งต้องประกาศหยุดร่องเรือ
รวมถึงนะครับผมพื้นที่เกษตรการเกษตรเนี่ยริมตลิ่งแม่น้ำโขง
ก็มีปัญหาในการสูบน้ำเพื่อการเกษตรด้วย
ได้เผยสถานการณ์นะครับแม่น้ำโขงนะครับบริเวณหาดทรายสูงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ที่มีระดับน้ำนะครับผมนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ลดลงจนมองเห็นภูเขาหินต่างๆที่เคยอยู่ใต้น้ำครับ
ลักษณะหินแปลกตาสวยงามตามธรรมชาติ
และยังเกิดปรากฏการณ์ที่สร้างความมือหายกับชาวบ้าน
ในพื้นที่เนื่องจากน้ำที่เคยเป็นสีขุ่น
ตอนนี้ครับเป็นสีฟ้าคลามคล้ายน้ำทะเล
ซึ่งมีชาวเน็ตจำนวนมากแห่ชื่นชมในความงามดังกล่าว
อย่างไรก็ตามจากข้อมูลนักวิชาการกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำโขงเนี่ย
พบว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวถึงแม้แม้จะสวยงามแต่

ที่บ่งชี้ว่าจะเกิดภัยแรงภัยแรงขาดน้ำขั้นวิกฤต
เนื่องจากระดับน้ำโขงเป็นสีฟ้าครามนั้นเนี่ย

ทำให้น้ำนิ่งจนเกิดการตกตะกอนใส
บวกกับปฏิกิริยานะครับระหว่างหินทราย
ทำให้มองเห็นจึงเป็นสีฟ้าคลามสวยงามฮะ
จะเล่าให้ฟังนะขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึง
คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิเวศวิทยาของแม่น้ำโขงเนี่ย
คำนี้มันต้องไขปริศนานะฮะ เพราะว่า ยังไงฮะ

เป็นสายเลือดของ เอ อี ซี เราเลยแหละ เอ อี ซี ของเราเนี่ยก็ถึงเรียกว่าลุ่มแม่น้ำโขง นะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไอ้ปรากฏการณ์ครั้งเนี้ยมันคือ สายน้ำหล่อเลี้ยงเลย ครับ
ภาวะไร้ตะกอนระบบนิเวศของแม่น้ำโขงเนี่ย

คืออะไรรู้ไหมถูกทำลายโดยสิ้นเชิงแล้วฮะ ทุกอย่างถูกทำลายโดยสิ้นเชิง
เยียวยาได้อย่างเดียวถามว่าแม่น้ำโขงจะกลับมาเหมือนเดิม
สิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมได้ไหมได้ นู่นปิดเขื่อน
ปิดเขื่อนที่ลาว อ่าฮะ ชัยบุรี ชัยบุรีนะฮะเพราะ
ถ้าสมมุติเขื่อนชัยบุรีเสียสละใช้คำว่าเสียสละ
ปล่อยน้ำลงมาโนหยุดปั่นไฟหยุดปั่นไฟ
ทุกวันนี้เราก็จะต้องไปซื้อไฟเขานะ ประเทศไทยเราซื้อไฟเขานะฮะเอาเหรอ
ชายบุรีเนี่ยนะครับแล้วก็เร่งระบายตะกอนที่ถูกกักในน้ำเนี่ย
เหนือเขื่อนลงมาเอาตะกอนเนี่ยกลับคืนมานะครับ
จากกรณีปรากฏการณ์ในแม่น้ำโขงเปลี่ยนสีฟ้าเนี่ยมัน
โอ้โหเขาบอกสวยสวยมากถ้ามุกคุณไปดูตอนนี้สวย
กลายเป็นทะเลเลยอะ เอาจริงไหมเดินข้ามลาวไปได้เลย
เพราะมันแห้ง แม่เวอร์ มันมี มันเมตรเดียว
ช่วงบางช่วงนี้มันเดินข้ามได้เลยนะฮะบางช่วงที่มันข้าม
เดินข้ามไปได้เลยอะ เพราะว่ามันแห้งตลอดเลย
ก็พญานาคอยู่ไหนก็ยังไม่รู้ไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะเห็นอะไรบ้าง
วัดที่อยู่ใต้น้ำ ถูกวัดที่อยู่ใต้น้ำทั้งหลายเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าอย่างไงรู้ป่ะ
อาจารย์ทางด้านอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะดรชัยนรงค์เศรษฐ์เชื้อเนี่ยเป็นอาจารย์ประจำคณะมนุษยมนุษยศาสตร์
แล้วก็สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย
เขาบอกผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศวิทยาแม่น้ำโขง
สีของในแม่น้ำโขงเนี่ยที่เป็นสีครามเกิดจากน้ำในแม่น้ำโขงใสไร้ตะกอนในน้ำ
แล้วก็ใสไร้ตะกอนผิวน้ำจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนแสงของท้องฟ้ากลายเป็นสีคาม
ภาวะไร้ตะกอนแต่จะให้เข้าใจเลยว่าสายน้ำที่หิวโหย
คือภัยแรงมาแน่ชัวร์แน่เพราะนี่อาจจะเป็นแบบปลายน้ำแล้วเพราะว่าตะกอนมันไม่มาเลย
มันก็เลยทำให้ตะกอนมันไม่มีแล้วก็น้ำมันก็เลยใส นะฮะเห็นตรงนี้เลย
เขาก็ทำเป็นเขื่อนกั้นกันหมดแล้ว

เขื่อนมันกั้นมาตั้งแต่ประเทศจีนเขาถึงบอกว่าเขื่อนที่ประเทศจีนเนี่ยเชื่อไหม
ถ้าสมมุติทุกอย่างเสร็จหมด มันจะทำให้โลกหมุนช้าช้าลงประมาณหนึ่งวิ
ซึ่งมีผลนะ มันมีผลนะ มีผลนะ นะครับผมตรงนี้มีผลกับบ้านเราเยอะด้วยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้กรุงเทพหนาวแล้วเมื่อเช้ารู้สึกไหมคะ เมื่อวานเราอ่านข่าวไป เย็นเย็น คุณนายมาไม่เชื่อไงเฮ้ยต้องเตรียมขนมิงมา

ก่อนป่ะ เมื่อวานเราพูดไปบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเรื่องของอากาศหนาว
เย็นบริเวณไทยตอนบนแล้วขึ้นลมแรงบริเวณอ่าวไทยในช่วงวันที่สามถึงวันที่สิบ

ซึ่งประเทศไทยตอนบนนั้นต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องทีเดียว

ดี แล้วมีลมแรงโดยในช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบองศา หนาวกับอีเหนือกับอีสานตอนนี้
อุณหภูมิจะลดลงต่ำที่สุดนี่ยังไม่ต่ำนะ
บอกเลยว่าบริเวณพื้นราบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเลยพี่
โอ้โหอากาศดี ส่วนยอดดอยนี่แล้วก็ยอดภู
เขาเรียกว่ามีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำที่สุด หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียสค่ะ
เข้าเกาหลี จริงอุ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงตอนนี้เกาหลีติดลบไปแล้ว

บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
มีอากาศเย็นนะคะถึงหนาวเลยอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ
จากว่าอากาศหนาวเย็นที่แบบว่าลดลงอย่างรวดเร็ว
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ทะเลนี่มีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเลย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้นะคะ
ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง

บอกว่าอากาศเนี่ยจะเย็นถึงกุมภาใครเชื่อบ้าง

เขาบอกเจ็ดถึงสิบสามวันเองไหม

แต่เจ็ดถึงสิบนี่คือจะเย็นมากที่สุด

คุณไมค์มาอุ๊ยเอาขนมิ้งมาใส่ล่ะ

ให้นางเปิดแอร์แล้วก็เดินใส่ไปใส่มาโอเค

เขาฟิตซ้อมเขาที่วันเกิดเขาไง อ๋อ

มีเซอร์ไพรส์ แล้วเธอไปไหม วันเกิดแล้ว
เขาไม่ได้เชิญเขาเชิญนู่นเขาเชิญแฟนเขาไป
เพลพระ รักเอยเตยหอม เอ้าปีใหม่แพนไปเที่ยวไหนกันฮะแต่ละคน หนูอยู่กรุงเทพ

แล้วก็ที่สำคัญปีนี้ไม่ใช่จับธรรมดา

มีสินบน นางจับด้วยโอ ให้ กับตำรวจอย่างนี้เหรอสินบนนางจับด้วยอะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ ฟังฮะโอ้ ขยันกันแน่นอนเลยครับผม เฮ้ย ครับผมกลับมา ยืนต่อฮะ เอา เอาละฮะ เอาจริงจับจริงปรับจริงเจ็ดวันอันตรายปีหกสามเนี่ยเราก็มีมาครับ
ตรการส่วนแบ่งสินบนนำจับด้วยนะฮะ ลดไหมล่ะ ใช่ไหม ครั้งนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบ นี่ฮะ ตำรวจน่าจะได้เปอร์เซ็นต์
ก็คือเป็นใครเป็นน้องของคุณเนวินชิดชอบเนี่ยแหละนะฮะ

ก็กล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดกิจกรรมบูรณาการด้านความปลอดภัย
แล้วก็อำนวยความสะดวกช่วงเทศกาลปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อย
ร่วมเช็คคนเช็ครถเช็คความพร้อมก่อนออกเดินทาง
ในช่วงเจ็ดวันอันตรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเริ่มขึ้น

เพราะว่าวันนั้นรถเมยแวบเข้าไปพอดีเจอพอดี

เขาบอกง่ายคนจะเริ่มเดินทางออก
แต่ฉันเชื่อว่าคนเดินทางออกตั้งแต่ยี่สิบสาม

เพราะว่าจริง๒๗นี่คือเป็นเสาร์อาทิตย์
บางคนก็หยุดไปแล้วก็ไปยาว

แต่เฉพาะราชการไหมคะ?

เปิดก็ไม่มีใครมาทำแล้วค่ะ ลากันไปเลย ทั้งหมดก็ปีนี้ก็ห้าวันทั้งหมด เปิดเปิดเปิดไปเถอะ อย่างอย่างฝ
รั่งหน่อยหรือเขาเขาก็ตั้งแต่ยี่สิบห้า ตั้งแต่คริสต์มาสไปแล้ว คริสต์มาส นะฮะเขาก็โอเคละ
แต่ขอเริ่มนับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมจนไปถึงสองม
กราคมปีหกสามนะฮะกระทรวงคมนาคมแล้วก็กรมขนส่งทางบกเนี่ย

จากการเกิดอุบัติเหตุบนรถโดยสารสาธารณะ

การใช้ถนนรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท
รถยนต์ส่วนบุคคลที่อยู่ภายใต้กฎหมายขนส่งนะฮะ

ใช้รถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถรายงาน
หรือแจ้งการกระทำความผิดเข้ามาที่กรมขนส่ง

มีความผิดจริงนะฮะตามที่แจ้ง
จะมีบทลงโทษดังกล่าวตามฐานความผิดนั้นนะครับ

คนไทยสู้แล้วไม่ใช่กูจะไปแจ้งทำไม

ใช่อันนี้คืออะไรไปแจ้งทำไมไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือเปล่า

ประชาชนผู้แจ้งข้อมูลเนี่ย
หากตรวจสอบพบมีการกระทำผิดจริง
แล้วมีการปรับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายระบุไว้
คุณได้เงินนะฮะ คนแจ้งจะแบ่งสินบนนำจับให้กับผู้แจ้งด้วย คนแจ้งฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่ คือโดยปกติสมมุติโดนมาห้าร้อยบาท ครับผม
ไม่ต้องไปไหนแล้ว เจ๋งอะ เคสละสองร้อยห้าสิบ คนแจ้งกันใหญ่เลยแน่เลยปีนี้

ภาวดีเนี่ยแหละนะขาออกเนี่ย

จริง แจ้งไปยังไงนี่ แจ้งไปยังไง

อย่าลืมเดี๋ยวนี้มันมีกล้องกล้อง
บางคนมีจากหน้ากล้องรถของตัวเอง

สมมุติคุณแจ้งแต่ไม่ใช่โอ้โห

ครับผม ใช่ โอยกันบนสะพานลอย ใช่ไหมล่ะถ้าสมมติ
มัวแต่นั่งแจ้งกันหมดนะฮะไม่มีรถเลยนะฮะ ถ้าโดนปรับ

วันหนึ่งดูเป็นสิบสิบเคสเฝ้าเลยอะ
ขยับทำอะไรผิด ต้องมีอะแม่ แล้วเขาบอกว่าสำหรับการกระทำความผิดเช่น
การขับรถโดยประมาทหรือแม่

บรรทุกรถโดยสารเกินเกิน เกินจำนวนค้ น ก็ฟ้องได้ นะ โอ ช่วงปีใหม่ อืมใช่
รถโดยสารมีควันดำโอ้อย่างเยอะก็ฟ้องได้นะ

รถบรรทุกสิ่งขนส่งสินค้าทำผิดกฎจราจรเป็นต้นเนี่ย
โดยในขั้นตอนหลังจากมีผู้แจ้งเบาะแส
ก็จะดำเนินการเรียกผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อเก่าหาก่อน

ถ้าสมมุติเช็คไปเช็คมาหากมีความผิดจริง

แล้วก็แอนเด่นก็จะแบ่งรางวัลนำจับเนี่ย
ให้กับคนที่มาแจ้งด้วย
แล้ว พ่วงท้ายบอกว่าเราก็จะมีการบอกว่า ผมบัดดี้
ใครเป็นผู้มาแจ้งคุณ โอ้ โห คิดอีกทีนึง

คุณชาวลิตตึ๊ด ได้แจ้งคุณรถเมล์ อ่าฮะ

ไม่ เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะแจ้ง

ตกใจ แต่ฉันก็ว่า ใครจะไปแจ้ง

แต่เขาบอกว่าในด้านความปลอดภัยรถโดยสารสาธารณะ
ได้ดำเนินการการตรวจสอบโดยรถโดยสารพนักงานขับรถ
ณจุด checking point อย่างต่อเนื่องทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อการเฝ้าระวังอุบัติเหตุโดยสาธารณะโดยโดยสารสาธารณะตลอดเส้นทาง
ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ารถโดยสารสาธารณะเนี่ยมีความพร้อมในการให้บริการ
แล้วก็อธิบดีการขนส่งเขากล่าวว่ากรมเนี่ยจะออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์
แล้วก็การแบ่งสินบนนำจับคุณต้องติดตามมาดีนะฮะ
ซึ่งบทปรับที่กำหนดของรถโดยสารสาธารณะมีตั้งแต่สองร้อยบาท
ปรับน้อยสุดเนี่ยคือสองร้อยบาทหนักสุดเนี่ยหมื่นบาท

บาทขึ้นกับประเภทของการกระทำความผิดแล้วก็ลักษณะของรถ
เมื่อมีการแจ้งข้อมูลหลักฐานเข้ามาในทุกช่องทางของกรมเนี่ย
อาทิสายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ นะ ค่ะ
เว็บไซต์กรมขนส่งเฟซบุ๊กจะมีกระบวนการตรวจสอบดังนั้น
อ่าเพราะมีตรวจมันมีเช็คอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
อะมาถึงเรื่องราวของนักท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่า
นักท่องเที่ยวยี้ครับแก๊งมนุษย์ป้าฮะเขาไปทำอะไร

โพสต์ท่าถ่ายภาพพ่นน้ำลงบ่อน้ำผู้ครับคุณผู้ชม

นะครับไปดูครับที่เซี่ยงไฮอ่าอีสนั่นเองนะครับ
รายงานพฤติกรรมสุดน่ารังเกียจครับของแก๊งนักท่องเที่ยวสาวสูงอายุนะครับผมของเรา
นะฮะที่มาเยือนน้ำผู้เป้าถูชื่อเป้าถูนะครับ
โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับเผยภาพนะครับ
ขณะที่แก๊งป้าห้าคนถ่ายภาพหมู่บนสาราบนบ่อน้ำผู้
จากนั้นก็จงใจพ่นน้ำที่อมไว้เนี่ย

ก่อนจะหัวเราะออกมาอย่างสุขสนานนะครับ

อีกทั้งเนี่ยแสดงอาการตกใจแล้วก็แขยงด้วย
นะครับดูฮะนี่ครับ ถ่ายรูปไหมถ่ายวีดีโอถ่ายรูปก็เลยพ่น
นะครับทั้งนี้เนี่ยน้ำผู้เป้าทูนะครับ
ได้รับการขนานนามว่าเป็นน้ำพุร้อนอันดับหนึ่งในในใต้ล่านะครับโดยจักรพรรดิเฉียนเฉียนหลงนะครับผม
องค์ที่หกของราชวงศ์ชิงครับ
แล้วก็มีการกล่าวถึงในผงสาวดานฤดูใบไม้ผลินะครับ

ซึ่งเชื่อซึ่งเชื่อว่าประพันธ์ขึ้นในคริสตศตวรรษที่ห้านั่นเอง
อย่าบอกนะว่าน้ำร้อนนี้จะกระจายไปให้ผู้คนได้ใช้และลงไปแช่
ก็น่าจะโดนอากาศแล้วเข้าหน้าตัวเองก่อนครับ
กระเด็นเข้าหน้าตัวเองก่อนช่วงนี้ลมแรง
ที่เหลืออาจจะค่อยทยอยลงไปในบ่อน้ำผู้ร้อน

ไม่น่าใช่แล้วอันนั้นน่าจะอมน้ำธรรมดา
ถ่ายรูปเชื่อไหมเมื่อกี้ถ่ายรูปถ่ายคลิป

ก็พ่นไปน้ำร้อนมันก็คงจะฆ่าเชื้อโรคไปในตัวแล้วล่ะ

ก็ช่วยฉลามวานเชือกพันตัว

หลังจากที่ประมงลอยรำอยู่ใกล้เมืองบินตูลูในรัฐสารวักนะคะ
ก็เจอฉลามวานตัวโตมาติดเชือกนะ

สร้างความประหลาดใจให้กับชาวประมงมากก่อน
พบว่ามีเชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่งพันอยู่รอบตัวเนี่ย
ชาวประมงก็เลยใช้อุปกรณ์ด้ามยาวที่มีตะขอเนี่ยติดปลาย
เกี่ยวเชือกให้ฉลามวานเข้ามาชิดเรือ

หาเครื่องมือมาตัดเชือกจนขาดในที่สุด

ฉลามวานเองก็ขยับครีบก็ไหว้ออกไปจากเรือเหมือน

เพราะมันติดอยู่ที่ครีบเขาไหว้ไม่ได้ไงติดข้างหนึ่ง

จริงก็น่ารักดีแต่จริงก็ต้องบอกนะว่า

หลายคนก็อาจจะต้องไม่ลืมที่จะแบบเก็บเชือกขึ้นจากทะเลด้วย
เพราะบางทีเนี่ยปลาเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะไปพันเขา

ถูกต้องป้องกันไม่ให้สัตว์น้ำตัวอื่น

ก็เหมือนปลาโลมา เขาบอกว่าเวลาที่บุกมันจะให้คนช่วย เนาะ
มันก็ เข้ามาหานี่เข้ามาหาเองด้วยนะ

เขาบอกว่าสัตว์มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ

สั้นอย่างพวกลิงอย่างนี้จะบอกว่าใช่ไหมว่าจราเข้มาอย่างนี้

สามารถอธิบายได้ดีเทลเยอะขึ้นไง

นี่แล้วเขาก็มาโบกครีบเหมือนแบบขอบคุณอะ

เดี๋ยวดูเขาไหว้ออกไปนะเดี๋ยวดูเขาไหว้ออกไป
แต่อย่างมนุษย์เราสามารถเจาะลึกไปอีกไงว่า

ในรูปของใส่สีทอง ดูดิตัวเล็กแม่ลูกมันป่ะ

นี่ นี่เขาโบกครี่ บเห็นไหม bye bye bye bye นี

คืออย่าเอาข่าวนี้มาให้คุณแม่มดได้ดูไง

ก่อนจะชมในความดีก็ด่าสักครึ่งหน้าแม่
ครับผมด่าร้องไห้ไปครึ่งเดือนนะฮะ
พี่รุธอ่านแค่สามพันโอ้ด่าใช่ละอะไรอย่างนี้

กว่าจะรู้ว่าชมก็คือปิดไอจีหนีไป

อ้าวแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
วันนี้เขาบอกอากาศเริ่มหนาววันแรกของคุณบ้าน

เมื่อกี้บอกจากรังกาวีอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ
จากปากช่องอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ

แต่ละพื้นที่ของคุณเหนือใต้ออกตกเป็นยังไงบ้าง
ส่งนี่นนทบุรีอากาศเย็นสบายฮะ

ข่าวกับซีเกมด้วยนะฮะ นักยิมนาสติกอินโดครับ ถูกตัดสิทธิ์ห้ามแข่งฮะ ไม่ซิงฮะ ฮะ อ้าวทำไมอะ ฮะ จริงปะเนี่ย เขามีอยู่ในกฎของซีเกมด้วยเหรอ เหรอ อ่าเดี๋ยวมาฟังซิยังไง เนี่ย เพราะ แปลกไหมล่ะมี เรื่องจริงนะ เออ ไม่ซิงครับ อันนี้เรื่อง จริงเหรอเหรอ นะ แล้วเขาบอกว่า คือ คนวงการบันเทิง

หน้าสักครู่เดียวครับ

แล้วคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงหลายคนที่ได้เห็นหน้าน้องโนล่า

ลูกสาวของคุณเจนี่กับคุณพ่อมิกกี้เนี่ย

ล่าสุดนะฮะคุณแม่เจนนี่ก็ได้โพสต์คลิปในโมเมนต์ก่อนคลอด
ที่รวบรวมเอาไว้ตั้งแต่วินาทีแรกเลย
นอกจากจะมีคุณสามีคอยเคียงข้างไม่ห่างแล้วก็มีครอบครัวคุณย่าคุณยายแล้วก็เพื่อนของเจนนี่เนี่ย
เขาบอกคุณนายแอนอลิชาใช่ไหมกับคุณนายนานารายบีนานะอยู่ด้วยกันตลอด
แล้วก็มาคอยให้กำลังใจเพียบซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบรรยายแคปชั่นไว้ว่าตั้ง
แต่วินาทีแรกที่หนูรู้ว่ามีน้องน้อยของแม่ในชีวิต
ด้านคุณพ่อมิกกี้เนี่ยได้เขียนข้อความถึงน้องโนร่าว่า
โนล่าณเพชรณป้อมเพชรลูกเป็นชีวิตเป็นดวงใจเป็นความรักของพ่อของแม่
พ่อแม่จะดูแลลูกด้วยความรักสุดหัวใจ
เรียกว่าเป็นอีกภาพซึ้งแล้วก็ความสุขของคนในครอบครัวจริงนะ

อืมตายแล้วหน้าตาแบบ

ตั้งแต่วันศุกร์

แม่นะฮะน้องรถเมย์เห็นแล้วอยากมีไหม น่ารัก อยาก

ผสมที่ถูกต้องก่อน จะโผล่มามีลูกเลยไม่ได้นะแม่ โอเคโอเค จะดูประหลาดไปนิดนึงนะโอเค

เคแถวบ้านเมย์แสดงว่าเย็นแล้วนะ เป็นไงบ้าง

เจน ใช่ใช่เพราะมันจะคล้ายๆกัน

ก็คุณแม่สิบเอ็ดโมงก็เจอกันไง

ปู แต่ว่าลม ดีถ้าอยู่ในร่มอะ นึกออกปะ ตอนเช้า มาแบบ

บ่ายสองบ่ายสามกำลังดีเลยนะออกกำลังกายกำลังดีเลย

เหรอหลังจากนั้นไม่เจออีกแล้วเหรอ?

เพราะความกดอากาศจากจีนมามันก็เย็น

แต่ถ้าจะไปสัมผัสความเย็นจริงเข้าไปตามดอยต่าง

ขับรถไปถ่ายอยากไปอุ้ยตรงนั้นไงที่
พี่อ้ำไปถ่ายรูปกันที่ยายาไปถ่ายพากันไป
โอ้รถติดเลยเก้าโมง
ดโมง ดำดำดำ
ของพี่ออสหรือเปล่าว่าไอ้ดอกไม้ที่อ้ำไปถ่ายอะ

ตอนนี้มีเยอะมาก คนต่อคิวยิ่งกว่าคุณแม่
ตอนนี้มีเต็มเลยหลายที่ไปตั้งแต่หกโมงไปจองคิวดูได้ถ่ายเที่ยง
ขอนแก่น ยี่สิบสี่ องศาแล้วครับ ครับผม

ยี่สิบสามเราออกจากบ้านมายี่สิบสาม

ออกมาข้างนอกปุ๊บยี่สิบสาม ยี่สิบสามเปิดเป็นโป๊ะโอ๊ะ

ช่วงเย็นนี้ก็มีลมแล้วมีลมแบบเย็นสบายแล้วนะครับ

ยาย่าเจอแฟนคลับหวีดมาหวีดกลับน่าเอ็นดูสุดๆนะครับ

ที่เวลาออกไปอีเวนต์ที่ไหนก็ตามนะครับ
ก็มีแฟนแห่ต้อนรับอยู่ตลอดสำหรับน้องยายารัสยา
แถมบางงานเนี่ยยังมีแฟนๆเนี่ยไปให้กำลังใจแบบ
แน่นเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชม
ล่าสุดในโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการเผยคลิปโมเมนต์น่ารักของสาวยายา
จากแฟนคลับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโดย
เป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับเนี่ยได้ตามถ่ายภาพน้องยายา
ขณะเดินกลับจากงานอีเวนต์แล้วตะโกนบอกว่า
นี่นะครับผมทำเอาสาวยาถึงกับต้องหันกลับมา
ด้วยความปลื้มปิ่มแล้วก็ยื่นนิ้วใส่กันเลย

จนโดนแซวว่าไม่รู้ว่าใครเป็นติ่งใครกันแน่นะครับ

รธานีประกาศแล้วหนาวมากค่ะ

บางทีดูข่าวใส่ไข่นี่นะ
ครับผมขอบคุณนะคะน้องที ขอบคุณครับน้องทีด้วยนะฮะ
อีกหนึ่งคนนิชคุณค่ะเขาปลื้มติดโผล่
คนต่างชาติที่ชาวเกาหลีรักนะจ๊ะ
โลดแล่นในวงการบันเทิงเกาหลีมากว่าสิบปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้ติดอันดับไอดอลต่างชาติที่คนเกาหลีรักมากที่สุด
รักนะล่าสุดคุณนิชคุณก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้
บอกว่าผมยังไม่เห็นโพลนะแต่ก็ต้องขอบคุณ
แล้วก็รู้สึกทีที่ทุกคนยังรักเหมือนเดิม
ซึ่งจริงแล้วช่วงนี้ตัวเองก็ไม่ค่อยได้อยู่เกาหลี

แต่ก็รู้สึกดีนะครับที่เขายังรักยังชื่นชม

ส่วนผลงานตอนนี้กำลังเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มโซโล่ของผม

ส่วนตัวนี้ตั้งใจจะทำผู้ผลงานให้ออกมาดีที่สุด
เพื่อแฟนคลับชาวไทยและชาวเกาหลีที่รักและเป็นกำลังใจให้ รู้ไหมตอนแรกอะฉันเอานิชคุณ
มาที่ไหน นางเป็นแบบเพิ่งมาซ้อม นางไม่ดังเลย
ยังไม่ได้เดบิวต์ นี่ ตั๊กทะแหลไปใช้เขายกกระเป๋าเธอ
นั่นเลนจำเลนตอนที่เลนเอามาฝากเราเนอะ
ผู้จัดการเลนจำเลนได้ใช่ไหม
เรนเอามาฝากฉันนี่นิชคุณ
ฉันบอกไอ้ตั๊กมึงเคยดูนะเด็กคนนี้อีกหน่อยจะดัง

เขาไปฝึกฝนเขาหน้าตาเขาน่ารักอยู่แล้ว

ถ้าคุณยกกระเป๋าสุดฤทธิ์ค่ะเดินตามค่ะ
แล้วพ่อเขาเองทุกวันนี้เขานานที

หมายถึงกระเช้าใช่ไหมกระเช้าส่งมาหา
อยู่ ก็จะอยู่ทำไมล่ะเราไม่ได้ปั้นเด็กนี่ก็ดังก็แยกย้ายไปหมดแล้ว
ใครบ้างอะพี่ก็เหมือนนักปั้นเลยเอาจริงนะ
ก็คือเจอเจอเจอโนตานิชคุณครั้งแรก
ฉันบอกอีตั๊กก็ดูนะเด็กคนนี้จะดังมากอีตั๊ก

เราก็ไปบ้ากับเลนเนอะเราอยากไปดูเลนเนอะ
เราไปเราก็บ้ากับเลนตอนนั้นเลนมันน่ากินจริงบ้านนี่เขาหล่อน่า
รักจะตายนิชคุณ นั่นมันยังเด็กๆเลยเอามาปุ๊บตายฉันก็บอกเนี่ยเด็กคนนี้ดูไงมันก็เป็นซุปเปอร์สตาร์
นะเขาดูหน้าอีกหน่อยอะนี่ช่างแต่งหน้าทำผม
หันไปอ้าวใช้เขายกกระเป๋าสุดฤทธิ์ ใช้เขา ยกกระเป๋าสุดฤทธิ์ แววเข้ามาเด็กดังๆนี้อยู่บ้านมดดำหมดนะถูก ทุกวันนี้ไม่ดัง ก็กลับ มาอยู่บ้านมดดำ อ่าฮะการพี่การ พิเศษเห รอ พี่มดดำเขาเจอตั้งแต่ต้น แล้วคน นี้ทำไม คนนี้สวยขึ้นไหมคนนี้ ดังขึ้นไหมดังขึ้นไหมเออ คนนี้ดังสุด นี่ไงเตรียมทุบหน้าแล้วยายการ ยาย การ เออยายการวิ ภากรเนี่ย ไม่รู้ การไปทำ คน คนไหนไปทำกับ ใครเนี่ยไป ทำกับคุณแม่ม้าเปล่า
กับใครลูกชายพาไปทำป่ะไอเสือพาไปทำหรือเปล่าที่ล่าสุดนางบอกนางจะมาทวงบัล
ลังคืนจะทวงผัวคืนคือเสกโลโซเนี่ยล่าสุดพลิกโฉม
ตัวเองนะครับพร้อมแนบรูปภาพ
ของกินมาหิวหิวหิวหิวขอบอกไม่เจ็บนิดเดียว อ๋อนี่ไงเขาบอกโรงพยาบาล
ทำมาใหม่หรือเปล่า ทำใหม่หมดแหละ บอกโรงพยาบาล เออดูหน้าเด็กลงอะ ดูหวาน
ขึ้นด้วยอะ เดี๋ยวคงสวยเดี๋ยวคงสวย สวยน่าจะสวยฮะ อาจจะทำให้หน้าหวาน สวยไหม น่าจะสวยนะการ ลำพูนเย็นแล้ว ลำพูนเย็นแม่ลำพูนเย็นเขาบอก
เย็นเข้ากระดูกเลยครับจริงเหรอว้าวนะฮะ
ทางเหนือน่าจะเย็นอยู่นะ ทางเหนือจะเยอะกว่าใช่ ลงหัวภาพ แปดถึงสิบ
ทางเหนืออุณหภูมิลงลงเยอะเลยค่ะอุณหภูมิลงไปต่ำกว่าทาง
ของเรา สิบห้าถึงยี่สิบ ใช่ไหมกรุงเทพและปริมณฑลหนึ่งถึงหกไหม
ถึงสิบสอง ยอดดอย หนึ่งถึงแปด
เลขตัวเดียว นะฮะสิบเอ็ดโมงเป็นไงสิบเอ็ดโมง
หมูกระทะบินว่ะ
เมื่อกี้วันนี้เราเล่าข่าวหมูกระทะคุณผู้ชม
อีบ้าสิบเอ็ดโมงเธอจะออกไปอยู่กลางแดดทำไมล่ะ
เอาคุณแม่ ก็นึกว่าก็นึกว่ายังได้อยู่
ออกไปกินคงกินข้าวออกไปเรียนโคราชเมื่อเช้าสิบห้าองศาครับ

ผมนะฮะ อ้าว

เออ
รวยเลยอะ ดูเดือดเลยนะหลังไมค์ หลังไมค์เนี่ย
มันแชร์ดูสิ ไม่มีข่าวนี้สักแอะเลยนะฮะ ชีวิตฉันฉันยังขับรถโตโยต้าอยู่เลย
เด็กที่ออกจากบ้านฉันซื้อรถคนละสิบล้านยี่สิบล้านกันใหญ่เลยเธอ

เขาไปนี่ไงเขาไปรับพรจากอาสมของคุณแม่เรียบร้อยเลย
คุณแม่จริงนี่เวลามีต้องไปไหว้อะไรนะต้องไปไหว้บ้านพี่อะจริง
สิไม่แบบดูแล้วแบบโอ้โหตายแล้วฉันยังขับรถคันละไม่กี่บาท
เด็กที่ออกไปขับรถกันละสิบสองล้านไม่ต้องเป็นดาราด้วย

จริง ไม่แต่มดดำอยู่ระยะยาวไง

ผมกันพามารีเที่ยวบ้านที่สุพรรณครับ
ถล่มทลายแห่ส่องช็อตหวานกลางสระ
ลั่นห้ามไปโป๊ที่อื่นครับ

สำหรับน้องกันนพัฒน์แล้วก็น้องมารีเบอร์เนอร์ที่มีเวลา
ก็พาไปพักผ่อนนะฮะมีภาพน่ารัก
ล่าสุดจันได้พาสาวมารีไปเที่ยวบ้านที่สุพรรณนะครับ
โดยทั้งคู่ว่ายน้ำเล่นที่สระว่ายน้ำที่บ้านของน้องกัน
แต่งานนี้มีอาการหวงถึงขั้นประกาศ
แฟนสาวใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้ไปเล่นน้ำที่ไหน
บอกโป๊ไปก่อนจะถามมามารีว่าแฮปปี้ไหม
พอฝ่ายหญิงบอกแฮปฟรี
นะครับผมหนุ่มกันก็เลยชวนย้ายของมาอยู่เลย
งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่ชมคลิปวิดีโอทั้งคู่กันอย่างแบบ ว่า อ๋อ
หนาแน่นนะฮะในช่องยูทูปแบบถล่มทลาย
กับความน่ารักและความหวานจนมดขึ้นเลยนะครับ

คนนึงนี่คนนี้อยู่บ้านพี่มาก่อนป่ะนนกุล

ไม่คาดคิดติดอันดับผู้ชายเซ็กซี่ที่สุดในโลกนะ
ที่เล่นเนี่ยน้องคนที่เล่นฉลาดแกมโกง

บ้านมดดำนอนกลนะไม่ใช่นนกุลนะ
ครับนะฮะ หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้น่ารัก
เดี๋ยวนี้คนจีนคนเอเชียชอบอะไรอย่างนี้เนอะ

เขาเล่นละครเล่นอะไรที่ต้องโชว์สัดส่วน
ของร่างกายในซีรีส์จีน ใช่

อ๋อเหรอ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ติดโผ
แบบผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกปี สองพันสิบ

อ้าวเช้าเธอไปมีเมียนะ อ๋อรู้

เพราะว่าในซีรีส์เขาถอดเสื้อตลอด

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนส่งชื่อเราเข้าไป
เพราะว่าส่วนตัวไม่คิดว่าตัวเองจะเซ็กซี่
ส่วนเรื่องโชว์ซิกแพคนั้นก็น่าจะโชว์แค่ช่วงนี้เท่านั้น
เพราะว่ามีซีรีส์เกี่ยวกับการกระโดดน้ำ
ซึ่งมันอาจจะตรงกับซีรีส์พอดีก็เลยโชว์หน่อย
ปกติเขาไม่ค่อยชอบโชว์รูปร่างตัวเอง

แต่ก็ขอบคุณมากที่ทำให้ตนติดอันดับในครั้งนี้
งจี้กำลังพยายามเปิดดูอยู่ว่า
อยากรู้ว่าแบบซิกแพคเขาเป็นยังไง
เธอดูเธอเธอไอ้กล้องดู รูปร่างดี
จิ๋วแต่แจ๋วเนอะ สองแสนนะภาพแต่ละภาพคือเกินสองแสนหมดแล้วคุณแม่
พยาวอากาศเย็นสบายมากเลยบางมดก็เย็นสบาย

ไปดู ดูอะไรเธอดูเร็ว หาก่อน
ดูหนุ่ม ดูรูปผู้ชาย

ไหนสังขารเนื้อแต่เปิดแคปไปแล้วนะเมื่อกี้
สังขารไม่เที่ยง รอเย็นๆดีกว่า
ฉันน่ะอยากจะตบเธอสองคนอีกหนึ่ง

ปากปากพูดไปเรื่อยหนูไม่ได้เดี๋ยวสังขารสังขาร
แต่กดไลค์ผู้ชายถอดเสื้อเนี่ยไม่ไม่แองจี้ก็ไอ้นุ้ยไอ้ปุ๊กโกะ

ถ้าเรียงอันดับหนึ่งคือพี่บุโกะพี่นุ้ยอันดับสอง

แต่ทุกวันนี้มีหนูคนเดียวนั้นที่อยู่ข้างคนอื่นไปหมดแล้วนะ
ชอบตรงนี้ อย่ากัดบ่อยเนาะ

ไปแล้วอย่าให้แองจี้หลอกด่าฉันเลย

สวัสดีครับ ค่ะ